ข้างหลัง มาแล้วค่ะ ไฟลุกไฟ ร้อน เออ จำ ได้หรือ เปล่า ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า ยังไง โอ้โ ฮยังจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า เออ เอ
คนนี้กลับมาบวชอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเผื่อบางคนแบบลืมช่วงนั้นไม่ได้ตามข่าว
ขอดูภาพเก่าสักนิดนึงได้ไหมขอดูหน่อยค่ะ เขาเรียกโทรหาแม่ อืม แล้วก็ขายเอาให้เอาเงินให้
บีเปิดร้านขนม ไม่เคยเห็นหลวงพ่อเลยอะ ผมอยู่ที่นี่อยู่ตรงแปดเก้าเดือนลูก จริงๆถามแม่ดู อ้าว เหมือนเหมือนเหมือนใช่หลวงพ่อที่คุยไหมว่าส้มโออร่อยอะ เป็นไงคุณผู้ชม อธิบายมาด่วน ย้อนรอยสักนิดนึง
เมื่อกี้เนี่ยเราเปิดด้วยภาพเก่าไง อธิบายมาด่วน

จำได้ไหมที่อันนี้คือพระอ๋อยตอนนู้นตอนนู้นที่ไปแล้วแบบไปบุกกุฏิไปดู
แล้วแบบเอ๊ะซุกศรีกาซ่อนศรีกาหรือเปล่าหมอปลากับพี่น้ำฟ้า
ญาติโยมร้องมาหมอปลาเนี่ยเปิดปฏิบัติการกับน้องน้ำฟ้าเนี่ยไปเลยฮะ
ไปบุกกุฏิเลยกลางดึกกลางดื่นนะฮะแล้วก็ญาติโยมก็ไปตรวจสอบกันเลย

ว่าในกุฏิเจออะไรบ้างคุณผู้ชมไปเจอที่คาดผม
ก็มีการถามว่าเอ้าที่คาดผมของใครหมอปลาถาม

เอาไว้คาดหัวเนี่ยเวลาที่อัตมาแบบปวดหัว

และนอกจากเจอเสื้อชั้นในขาโผล่ออกมา

นั่งกอดเข่าคุดคู้หลบอยู่
นั่นคือศรีกาที่หลบอยู่ในกุฏิของพระรูปนี้

คุณสองคนจำเนื้อเรื่องได้โดยไม่ต้องมีบทมีอะไรเลย

พี่เบิร์ตเหตุการณ์ตอนนั้นที่มันเกิดขึ้น
มันเป็นข่าวดังตอนปีหกห้านะ
ที่วัดที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
จำได้เลยอ่านข่าวอยู่ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
ตอนแรกที่ไม่ให้เข้ากุฏิไม่ให้ตรวจนะ
พอเข้าไปตรวจเจอที่คาดผมเจอผู้หญิง

อันนั้นน่ะเรื่องเก่าปีที่แล้ว

มาบวชที่วัดที่นครนายก
คือของเดิมเกิดเหตุการณ์ตอนกุมภาหกห้าคือสมุทรประการนะ
และอันนี้อันนี้ให้ดูให้ดูคลิปนี้ภาพนี้คือชาวบ้านแอบถ่ายคลิปเอาไว้

คือทีมข่าวไปสังเกตการณ์อยู่นอกวัดไง

ขับเข้ามานะแล้วก็รับพระอ๋อย
หลังจากนั้นก็ขับออกไปแบบเร็วเลยค่ะ

ถามชาวบ้านหน่อยให้ชาวบ้านเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านก็บอกอ๋อพระอ๋อยเหรอมาบวชได้เจ็ดแปดเดือนแล้ว
พี่เบิร์ต พี่บุ๊คเดี๋ยวนะถ้าบวชได้ เจ็ดแปด เดือน บวชนานแล้วนะ
ตอนนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคือกุมภานะ
แล้วเนี่ยมันจะกุมภา หลังจากกุมภาไม่นานนะดิ
ใช่ก็คือแปลว่าเว้นไปสักประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็มาบวชอีกงั้นเหรอ
ถ้าเกิดเราไล่ไทม์ไลน์แบบนี้คุณผู้ชมชาวบ้านเขาไม่สบายใจหรอก
เขาบอกว่าเอาจริงพฤติกรรมของพระอ๋อยที่ผ่านมา
ชาวบ้านเขาเห็นเขารู้เขาก็เลยร้องเรียนไปยังเพจต่าง
อยากให้ตรวจสอบหน่อยว่าเอ๊ะกรณีนั้นที่บอกว่าซุกศรีกาอยู่ในกุฏิเนี่ย
แล้วพอถูกจับได้อ้าวศึกไปแล้วแล้วก็กลับมาบวชอีก
มันทำได้ใช่ไหมอะ ลองฟังชาวบ้านเขาหน่อยไหม บวชใหม่ได้ไหม
อยากฟังชาวบ้านเขาพูดถึงเรื่องนี้ หน่อยค่ะดีครับ
คือตอนนี้ก็อยากจะรู้นะครับว่า มาบวชใหม่อย่างนี้มาบวชได้ยังไง
ใครเป็นคนบวชให้ หรือไม่ได้ศึกหรือห่มเหลืองเฉย
มันมีคำถามเต็มไปหมดเลยว่าว่า เขาเป็นใครอะอย่างนี้ดีกว่า
แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาตั้งคำถามนะ
แต่ชาวบ้านเขาบอกเพิ่มเติมมาอีกบอกว่าพระอ๋อยเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรรู้ไหม
เสกน้ำมนต์คือเอาน้ำมนต์นี้ไปนวดแล้วเดี๋ยวจะหายปวดเมื่อยเลย
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเนี่ยอัตมาดูดวงแก้ชงได้ด้วยนะ
แล้วก็ไปบอกกับผู้หญิงที่แบบเออเขาอาจจะแบบสามีเขาตายไปแล้วอะ
ไปถามว่าไงรู้ไหมนี่โยมโยมอยู่แบบเนี้ย
ผัวตายไปแล้วไม่เหงาเหรอ โอ้ไปถามหญิงม่ายแบบนี้
มันแปลกไงเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรม
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาตั้งคำถามและมีข้อสงสัย
ครับ ใครบวชให้อะ ไปถามเจ้าอาวาสค่ะ
เจ้าวาดเจ้าวาดกรณีของพระอ๋อยเนี่ยใครเป็นคนบวชให้
อาตมาเองโยมนักข่าวอาตมานี่แหละเป็นคนเอาพระอ๋อยมาบวชเอง
แล้วพิจารณายังไงฮะ ก็ตรวจสอบแล้วมันไม่มีความผิดอะไร
ตอนนี้ถือใบสุทธิใหม่แล้วใบสุทธิใหม่ถูกต้องนะ
คือเจ้าอาวาสอธิบายให้กับนักข่าวฟังนะคุณผู้ชม
ส่วนที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของการแบบจัดชักหรือเปล่ากันแกล้งหรือเปล่า
เจ้าอาวาสบอกว่าโยมโยมต้องลองไปย้อนดูภาพเองนะ
แล้วโยมลองตัดสินเองว่าแบบเป็นยังไง
เอาเป็นว่าท่านเจ้าอาวาสพิจารณาให้บวช
ใช่ค่ะแล้วทางสำนักงานเจ้าคณะอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการ
บอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าก่อนก่อนก่อนนี้
ที่พระอ๋อยศึกต่อหน้าเจ้าคณะอำเภอ
ครั้งก่อนจากเหตุครั้งก่อน คือตัวฝ่ายหญิงเองที่บอกว่าเจอเท้าโผล่ออกมาใช่ไหม
ฝ่ายหญิงเขาไม่ได้แจ้งความอะไร
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าพอฝ่ายหญิงไม่ได้แจ้งความ
พระอ๋อยก็ไม่ได้มีความผิดอะไร
พอมารอบนี้จะบวชใหม่พระอ๋อยก็เลยบวชใหม่ได้ อ๋อ

นั้นมันอาจจะเป็นแค่การร้องเรียนแล้วเข้าไปตรวจสอบของหมอปลาเอง
แต่ถ้ามันจะเป็นคดีความเลยฉันคือผู้เสียหาย
ฉันต้องไปแจ้งความถ้าไปแจ้งความพระอ๋อยถึงจะผิด

ผมว่าวันนี้คงได้ตามข่าวกันอีก